ยุคนี้สมัยนี้ใครก็สามารถจะขับขี่รถได้นะครับ
แต่ที่สำคัญคือต้องขับขี่อย่างปลอดภัยครับ

ใครที่จะไปสอบใบอนุญาตขับขี่รถนั้น
อาจจะต้องเจอข้อสอบที่เข้มขึ้นยากขึ้นและมากขึ้น
กรมการขนส่งทางบกนั้นบอกว่าต้องการจะปฏิรูประบบการสอบใบขับขี่ครับ
ให้มีความรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นและเตรียมเสนอบทลงโทษ
คนที่ขับขี่รถจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
สร้างความเสียหายตามมามูลค่ามหาศาลนะครับในแต่ละปี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณติตภาสิริพิพัฒน์ครับ
การสอบสมรรถภาพทางร่างกายการอบรมความรู้และจิตสำนึก

การสอบภาคทฤษฎีอีก ห้าสิบ ข้อ
และสอบท่าปฏิบัติอีกสามท่า
คือวิธีการสอบใบขับขี่ของประเทศไทย
ใช้เวลาทั้งหมดไม่ต่ำกว่า สอง วัน
รูปแบบเหล่านี้กำลังจะถูกยกเครื่อง

หลังรัฐบาลไทยตั้งเป้าให้ปีหน้า

เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน

เป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุด

เมื่อเปรียบเทียบขั้นตอนการสอบใบขับขี่ของประเทศอังกฤษ
ซึ่งมีอุบัติเหตุบนท้องถนนน้อยที่สุด

พบว่าการสอบใบขับขี่ของอังกฤษ

ต่างกันเพียงอยู่ที่หนึ่งขั้นตอนเท่านั้น
แต่ที่ประเทศอังกฤษต้องใช้เวลาในการสอบ
และอบรมไม่ต่ำกว่า สาม เดือน

ขณะที่ไทยเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ สอง วัน
โดยขั้นตอนแรกของผู้ที่ต้องการมีใบขับขี่ในประเทศอังกฤษ

ขั้นตอนนี้ใช้เวลา หนึ่งถึงสาม สัปดาห์

ต้องทำข้อสอบภาคทฤษฎีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ข้อ

ต้องทำข้อสอบภาคทฤษฎีจำนวน ห้าสิบ ข้อ

ส่วนด่านการสอบขั้นสุดท้ายที่ประเทศอังกฤษ

ขณะที่ไทยขั้นตอนการสอบด่านสุด
ท้ายคือการสุ่มสอบ สาม ท่าจากทั้งหมด เจ็ด ท่า รองอธิบดี
กรมการขนส่งทางบกระบุว่าการสอบใบขับขี่เป็นหนึ่งวิธีในการคัดกรองผู้ที่มีความพร้อมในการใช้ถนน
โดยหลังจากนี้กรมขนส่งทางบกจะต้องสารต่อแนวคิดออกยากยึดง่าย
เพื่อกระตุ้นให้ผู้ใช้ท้องถนนหวงแหนใบขับขี่ของตัวเอง
และมีความรู้ในเรื่องของการใช้ถนนมากขึ้น
ในปี หกสิบเนี่ยเราจะเพิ่ม อีกอันหนึ่ง
นอกจากเพิ่ม สี่ ชั่วโมงเป็น ห้า ชั่วโมงแล้วเราจะเพิ่มจำนวนข้อสอบจาก ห้าสิบ ข้อเป็น หกสิบ ข้อ
ปีหกหนึ่งไง ปีหกหนึ่งเราจะประกาศว่าเป็นปีที่เราจะให้เอกชนมาเปิดโรงเรียนสอนขับรถสอน
ให้เต็มทุกพื้นที่ในประเทศโดยใช้หลักสูตรสิบ
ห้าชั่วโมง เพราะฉะนั้นในอนาคตคนที่ทำใบขับขี่ก็ต้องไหลเข้าสู่ระบบของโรงเรียนก่อน ครบขั้นตอนปุ๊บก็จะได้ใบอนุญาตใบรับรองมาจากโรงเรียนมาหากรม
การขนส่งบกกรมการขนส่งบกแค่ออกใบขับขี่ เป็นด่านสุดท้าย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาตัวแทนประเทศไทยได้ลงนามในปฏิญาณมอสโก
เพื่อตั้งเป้าลดอุบัติเหตุบนท้องถนนให้ได้ร้อยละห้าสิบภายในสิบปี
โดยขณะนี้ผ่านไปแล้ว ห้า ปีจำนวนอุบัติเหตุลดไปเพียงร้อยละ
เท่ากับว่ายังขาดอีกร้อยละสี่สิบหกที่จะไปถึงเป้าหมาย
ส่งผลให้ล่าสุดกรมการขนส่งทางบกได้หันมาลงทุนกับการปรับปรุงระบบการสอบด้วยอิเล็กทรอนิกส์
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการยกเครื่องวิธีการสอบใบขับขี่รูปแบบใหม่
จะเป็นอีกหนึ่งวิธีคัดกรองผู้สอบใบขับขี่
มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โดยพื้นที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยระบบ
เซนเซอร์ซึ่งทำหน้าที่เหมือนครูคุมสอบ
และวัดได้จริงนะคะว่าผู้สอบคนดังกล่าว
ได้มาตรฐานหรือไม่ค่ะ ธิตาภา สิริพิพัฒน์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน